ไปดูสถานการณ์ที่อุบลรัชธานีก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ในภาพรวมของน้ำที่ไหลผ่านที่อุบลรัชธานีแล้วก็ท่วมขังอยู่
แม่น้ำมูลที่พื้นที่จังหวัดอุบลรัชธานีวันนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงนะครับ
อยู่ที่สะพานเสรีประชาธิปไตย หรือว่าสะพานสองร้อยปีนะ ค่ะ
แต่ น้ำที่ท่วมขังอยู่ตามพื้นที่ต่างท่านดูนี่ฮะ
คือบางหลังเนี่ยถึงหลังคา ใช่คือท่วมมิดหลังคาค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่า บางท่านโดยเฉพาะคนเท่าคนแก่เขาก็ไม่อยากทิ้งบ้าน
คือเขาอยู่มานานมันผูกพันด้วยของเขิงสิ่งของต่างนานาก็ไม่อยากจะทิ้งไปอะค่ะ
ที่สำคัญก็คือในช่วงเวลาแบบนี้นี่สารพระภูมิเห็นไหม
ไม่เห็นเลยนะคะเห็นแค่ยอด
ในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยมันมีคนที่แบบโอ้โห
มันใจไม้ไส้รกรรมจริงๆมันไปแอบลักขโมยข้าวของของเขาตามบ้านที่ไม่มีคนอยู่อะ คือมัน
เกิดขึ้นทุกครั้งเวลามีภัยพิบัติแบบนี้แล้วคนต้องสละบ้านก็จะมีขโมยขโจรมา ขโมยของบ้านเขาในช่วงเวลาที่เขาประสบภัย ครับเดี๋ยวท่านรอแป๊บหนึ่งคุณทัศนัยโคตรทอง ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ ค่ะ
อยู่ที่พื้นที่ไปเจอชาวบ้านที่เจอปัญหานี้ด้วย นะ อืม

รายงานสถานการณ์น้ำท่วมที่อุบลรัชธานี

ระหว่างเทศบาลนครอุบลรัชธานีและเทศบาลเมืองวารินชำราบ

เป็นพื้นที่รับน้ำสำคัญเลยล่ะนะครับ
วันนี้ระดับน้ำเริ่มลดระดับลงเรื่อยนะครับ

ระดับน้ำลดลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปดห้า เมตร
จากระดับน้ำทะเลปานกลางอัตราการไหลคือ
ประมาณห้าพันลูกบาทเมตรต่อวินาที
ระดับน้ำวันนี้นะครับ ลดลงเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม เมตร
ส่วนระดับน้ำมูลที่เขื่อนปากมูลสูงกว่าระดับแม่น้ำโขงที่ห้วยสคาม
อำเภอโขงเจียม อยู่ สองจุดหนึ่งสอง เมตร
ทำให้น้ำมูลไหลลงแม่น้ำโขงได้สะดวกยิ่งขึ้น
เพราะว่าแม่น้ำมูลที่ผ่านอุบลรัชธานีทั้งหมดทุกอำเภอเนี่ยต้องไปลงแม่น้ำโขง
เพราะฉะนั้นถ้าแม่น้ำโขงต่ำอันนี้มันก็ลงไปง่ายหน่อยนะครับ
วันนี้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติรายงานระดับความสูงของแม่น้ำมูลมีทิศทางที่ลดลงตามคาดการณ์นะครับ
โดยระดับน้ำที่สะพานเสรีประชาธิปไตยที่อุบลรัชธานีมีระดับน้ำสูง สิบจุดแปดสี่ เมตร
ความสูงตลิ่งอำเภอเมืองก็คือ สิบจุดห้าศูนย์ เมตร
น้ำท่วม ศูนย์จุดสามสี่ เมตรลดลงจากเมื่อวานนี้สิบเอ็ดเซนติเมตร
ภาพรวมสถานการณ์น้ำท่วมวันนี้นะครับ ของอุบลรัชธานีนะครับ
หลังจากที่มวลน้ำก้อนใหญ่ในแม่น้ำมูลได้ไหลผ่านอุบลรัชธานี
ซึ่งเป็นน้ำที่ไหลมาจากยะโสธรร้อยเอ็ดอำนาจเจริญ
น้ำจากแม่น้ำชีแม่น้ำมูลน้อยไหลมารวมกันที่แม่น้ำมูล
แล้วไหลผ่านบริเวณอำเภอเมืองกับวาดินชำราบ
และไหลไปยังอำเภอสว่างวีรวงต่อเนื่องไปถึงพิบูลมังสาหาร
ซึ่งจุดนี้มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเอาไว้ ค่ะ
แล้วก่อนถึงแม่น้ำโขงอีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดบรรจบของแม่น้ำสองสี
โขงเจียมก็ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเอาไว้
เพื่อช่วยดันน้ำให้ไปสู่แม่น้ำโขงอีกจุดหนึ่ง
โดยกรมชลประธานได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่บริเวณแก่งสะพือ
อำเภอพิบูรมังสาหารหนึ่งร้อยเครื่องนะครับ
และติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเพิ่มที่อำเภอโขงเจียมเป็นหนึ่งร้อยสิบเครื่อง
รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเครื่อง
ทำให้ปริมาณน้ำลดลงเฉลี่ยชั่วโมงละหนึ่งเซนติเมตร
ทีนี้นายทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทาน
ออกมาพูดถึงสถานการณ์น้ำท่วมที่อุบลราชธานี
เขาบอกว่ามันกำลังเข้าสู่สภาวะลดลงอย่างต่อเนื่องแล้ว

หนักหลายอำเภอที่อยู่ปลายน้ำแม่น้ำมูล
ก็คือยกตัวอย่างมีอำเภอวรินชำราบ

แล้วก็อำเภอโขงเจียมซึ่งเป็นเส้นทางผ่านของน้ำเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าการเพิ่มเครื่องผลักดันน้ำ
ส่งผลให้การระบายน้ำทำได้มากขึ้นร้อยละสามสิบ
ระบายได้อยู่ที่วันละห้าร้อยล้านลูกบาทเมตรค่ะ
คาดว่าประมาณ สี่ถึงห้า วัน
ประชาชนน่าจะสามารถกลับเข้าบ้านได้แล้ว
และสิ้นเดือนนี้ปริมาณน้ำน่าจะเข้าสู่ระดับตลิ่ง
รวมถึงน้ำท่วมพื้นที่รุ่มต่ำ
พื้นที่การเกษตรก็มีการสูบออก
พื้นที่ไหนที่ต้องกักเก็บน้ำไว้ใช้ช่วงฤดูแรงบ้าง
อย่างเช่นลำห้วยแล้วก็แก้มลิง
เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการขอความช่วยเหลือในเรื่องการขนย้าย

แจ้งผ่านสายด่วนมาได้เลยนะคุณผู้ชม
ขึ้นให้หน้าจอแล้วแคปก็ได้จดก็ได้ตามสะดวกนะคะหมายเลขศูนย์สี่
และหมายเลข ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า เก้า หก หนึ่ง แปด ค่ะ อ่าท่านแจ้งนะครับ
ถ่ายภาพหน้าจอของเราเอาไว้บอกเบอร์ไปยังพี่น้องของท่านก็ได้นะครับ อ่า ค่ะ
จะได้ไม่ได้รู้สึกว่าเขาเนี่ยโดดเดี่ยวไม่มีใครช่วย
มีคนพร้อมช่วยนะครับแต่บางทีบางจุดมันเข้าไม่ถึงจริงเราก็ไม่ทราบปัญหานะครับ
ส่วนความช่วยเหลือของปพร่วมกับจังหวัดแล้วก็ทหารแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เครื่องจักรกลด้านสาธารณภัย
ให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยคลี่คลายสถานการณ์ในจุดต่างนะครับ
ก็จะมีรถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัยมีเรือท้องแบน
เพื่อไปช่วยขนย้ายข้าวของให้ด้วยนะครับ
จะได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะฮะ
ท่านที่ต้องการติดต่อนะครับเจ้าหน้าที่
อีกทางหนึ่งก็สายด่วนนิรภัยก็ได้นะครับ
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะนี่ฮะ
บางจุดก็รถผ่านไม่ได้
ก็ต้องใช้รถของเจ้าหน้าที่ในการขนส่งไปตามจุดต่าง